แต่ว่าอีกหนึ่งที่ที่ต้องบอกว่า
ดังไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วห้ามไม่ได้จริงก็คือ
วัดใหม่โคกมรุมแห่งนี้เพราะว่าเขามีเซเลบริตี้อยู่ที่นี่
จำได้ไหมเซเลบิตี้ที่วัดใหม่โคกมรุมคือใคร

เจ้าโทนนั่นเองวันนี้จะพาไปหาเจ้าโทน
แล้วไม่ได้พาไปธรรมดานะคะเพราะว่าชาวบ้านที่นั่นเนี่ย
เขามีการทำถุงผ้าที่เป็นรูปเจ้าโทนด้วย
เพราะว่าสมทบทุนในการสร้างโบสถ์ค่ะ
ไปดูที่วัดใหม่โคกมรุมจังหวัดอ่างทองเลยนะคะ
บรรดานักเสียงดวงเสียงโชคเขาก็เดินทางมาที่นี่
มาที่นี่ไม่ได้มาตะเคียนอย่างเดียวนะ
มาหาเจ้าโทนนี่แหละเพราะว่าเจ้าโทนเนี่ย
เป็นเซลปขวัญใจชาวบ้านไปเรียบร้อยแล้วนะคะ

วันนี้เห็นไหมเจ้าโทนเดินอยู่เมื่อกี้ใส่เสื้อสีฟ้า
อากาศเย็นก็เลยมีคนเอาเสื้อไปสวมใส่ให้เจ้าโทน
จะได้แบบไม่ป่วยนะแล้วเจ้าโทนใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยวันนี้

นอนบนเก้าอี้นอนบนโต๊ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เดินไปนอนบนเบาะรถมอเตอร์ไซค์อยากเห็น
เดินไปนอนเสร็จปั๊บทำยังไงคุณ

งานนี้นักเสียงโชคเขาก็ไม่พลาดสิคะคุณ

จะนำไอ้ทะเบียนรถรถมอเตอร์ไซคันที่เจ้าโทนไปนอน

ค่อยดูกันไปแล้วกันคุณผู้ชมบอกได้
คันนี้นะคันนี้แหละเจ้าโทนมันขึ้นไปนอนบนนี้
ไปอยู่ที่ไหนก็ตรงนั้นก็ฮอตไปหมดแหละ
หลังจากนั้นชาวบ้านที่เห็นอย่างที่บอก
เอาเลขทะเบียนไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันตามแผงสลากินแบ่งรัฐบาลที่อยู่ในวัดนี่แหละค่ะ
เพราะว่าปกติแล้วเวลาเจ้าโทนไปนอนทับที่แผงไหน

พอมือไปทับเลขไหนเลขนั้นก็ขายดี
แล้วก็มีคนที่เคยถูกรางวัลจากเจ้าโทนไปแล้ว
โทนก็เลยอ้วนท้วนสมบูรณ์แบบนี้
ส่วนนี้ก็นอนหลับไม่สนใจคนใครจะถ่ายก็ถ่ายไปฉันจะนอน

ว่ากันว่ามีคนได้โชคจากเจ้าโทนกันมาหลายคน
นะแต่เป็นเรื่องความเชื่อคุณผู้ชม
ส่วนนายวิชาญพุ่มสวยกรรมการวัดใหม่โคกมรุมก็เล่าบอกว่า
ช่วงนี้กระแสเจ้าโทนมาแรงมากเลย
เรียกร้องให้คณะกรรมการทำของที่ระลึกที่มีรูปเจ้าโทน
เพื่อแฟนคลับจะได้ร่วมบุญอุดหนุนสินค้า
แล้วก็นำเงินไปสมทบทุนสร้างโบสถ์ให้วัดใหม่โคกมรุม
รวมถึงเป็นค่าใช้จ่ายค่าอาหารค่ายาให้กับเจ้าโทนด้วยไง

ทางคณะกรรมการวัดก็เลยมีการทำเมื่อสักครู่ที่เราเห็นก็คือ
เป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อน
โดยสกรีนรูปเจ้าโทนแบบกำลังนอนหมอบอยู่แบบนี้
เอามาให้ดูกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี เจ้าโทนอยากได้ก็

ใช่ไหมดูไปเรื่อยเริ่มจะแบบเป็นธาตุแมว